ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของแม่ค้าออนไลน์คนนี้หน่อยนะ

สินค้าไปก็แน่นอนก็ต้องส่งมาทางพัสดุแต่ทีนี้ของมันถึงช้า ถึงช้าแล้วมาถึงปรากฏว่ามันหายด้วยมันไม่ครบนะเธอบอกว่าเธอเนี่ยตอนที่แกะกล่องเนี่ยด้วยความที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ก็ จะถ่ายคลิปเอาไว้ทุกครั้งเวลาแกะกล่องพัสดุ เพื่อป้องกันเรื่องว่าเออหลักถงหลักฐานต่างๆสุดท้ายเนี่ยบุก ค่ะอืม ค่ะ
ถึงจุดที่เขาเป็นคลังสินค้าที่จะส่งของเลยนะฮะเพื่อจะถามว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นครับ นี่นะคะสิ่งที่เราได้นะ คือ ต้นทางมาเป็นสกอตเทปสีน้ำตาล
ดูได้เลย วันที่สิบคือส่งของมา
วันที่สิบเอ็ดต้องถึงแล้วเพราะส่งจากลาดลีถึงลาดลีนะคะ
โทรมาของไม่ถึงบอกว่าของคัดแยกหยิบผิดไป
ที่สาขาสวนพึ่ง การที่ของอะจะตีกลับไปสาขาสวนพึ่ง
จะต้องมีสติ๊กเกอร์อะไรไม่มีอะไรเลย
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ของไม่ได้ไปที่สาขาสวนผึ้งค่ะ
ของมันดองอยู่ที่นี่นะคะ เสร็จแล้วพอเราได้ของ
ดูนะคะมันกรีดมัน กรีด ถ้าถ้าดู ดีๆ จะรู้ว่ามีการลอกก๊อตเทปเก่าออก
แล้วมีการกรีดแล้วมีการใช้สก๊อตเทปใหม่
เจ้าหน้าที่บอกว่ากล่องชำรุด เลยแปะเลยเลยทำการ ทำให้ใหม่
คือเผื่อบริษัทส่งพัสดุจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติม
ขอดูที่เธอถ่ายคลิปเอาไว้ตอนแรกหน่อยนะครับ
อันนี้เป็นตอนที่เธอไปตามเรื่องที่คลังส่งสินค้าอันนี้ฮะ ตอนที่ของส่งมาที่บ้านเนี่ยเธอบอกเธอก็แกะจากทาง ด้านหน้า
แต่ของมันไม่ครบที่เธอสั่งไปเนี่ยมันจะมีรองเท้าห้าคู่แล้วก็มีผักอบกรอบอีกห้าถุง
แต่ผักอบกรอบเนี่ยมันหายไปสองมีอยู่แค่สาม มันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
แล้วพลิกไปดูด้านล่างเนี่ยข้างล่างกล่องเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกับสติ๊กเกอร์สก๊อตเทปที่มันมีการแกะกล่องแล้วปิดใหม่
ผักอกกรอบเนี่ยมันเหลือแค่๓มันหายไป๒
นะฮะเธอบอกเธอโทรไปถามคอร์เซ็นเตอร์ของบริษัทส่งสินค้า เหมือนกับเขาก็บ่ายเบี่ยงบอก
อ๋อมันสินค้ามันตกค้างล่าช้าส่งไปที่นู่นที่นี่หรือเปล่าเธอบอก
คือถ้ามันล่าช้าเนี่ยมันจะต้องมีการแจ้งมา
ยังระบบของการตรวจสอบสินค้าว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ใช่ค่ะส่งสินค้าเขาก็จะมีหมายเลขแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ไงคะว่าตอนนี้สินค้าของเราอยู่ตรงไหนแล้ว
ซึ่งเธอบอกของเธอเนี่ยมันอยู่ที่เดิมมันอยู่ที่เดียวก็เลยเอ๊ะ มีคนไหนอะไรยังไงในพนักงงพนักงานไปแอบแกะกล่องของเธอแล้วก็เอาของไปหรือเปล่าค่ะ
แล้วทางคอร์เซ็นเตอร์เหมือนกับก็ไม่ได้คำตอบเธอก็เลยบุกมาที่คลังพัสดุที่วัดเพลงที่อำเภอวัดเพลงนะฮะที่ราชบุรีนะครับ
เพื่อขอพบกับทางผู้จัดการ สุดท้ายผู้จัดการออกมานะฮะตรงคลิปเนี่ยฮะเธอมาแล้วเธอก็ไลฟ์อัดคลิปไปด้วยเนี่ยผู้จัดการของบริษัทก็ออกมานะครับ แล้วก็ได้ชดใช้เยียวยาให้ห้าร้อยบาท
นี่ฮะ เธอบอกว่าเธอก็อยากจะได้เรื่องของการแสดงความรับผิดชอบอะ ไม่อยากได้เรื่องการบ่ายบงบ่ายเบียงจนแบบโอ้โหต้องบุกมาขนาดนี้
สินค้าของคุณน่ะก็ได้รับไปแล้วนี่ จะโทรมาทำไม เราก็บอกว่าถูกต้องสินค้าเราได้รับแล้ว แต่ว่ามันขาดของอะในกล่องมันขาด แล้วตูดอะมันมีการรีแพ็คมาใหม่เขาอะจะชดเชยให้ คือเขาให้หนูสองร้อยแล้วให้ค่าน้ำมันหนูอะอีกสามร้อยหนูบอกว่าค่าน้ำมันน่ะหนูไม่เอา เพราะว่าหนูไม่ได้มาเพราะว่าหนูอยากจะได้เงินแต่เขา
นเข้า ชื่อบัญชีแฟนหนูไปอะห้าร้อยทั้งหมดอะนะคะ เราก็พยายามติดต่อไปยังบริษัทขนส่งสินค้านะฮะ ก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงหรือว่าตอบกลับมานะครับแต่ว่าผู้จัดการเนี่ยเขาออกมาชี้แจงแล้วบอกเดี๋ยว เขาจะไปตรวจสอบขยายผลให้ว่าเออมีพนักงานคนไหนแอบไปทำอะไรยังไงหรือเปล่าแต่ ก็ได้ชดใช้เยียวยาให้กับทางเจ้าของสินค้าไปแล้ว ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืมหรือถ้ามีอะไรอยากจะชี้แจงผ่านทีมข่าวของเราเรา ก็ยินดีนะคะจะได้ ฟัง ข้อมูลทางฝั่งของพนักงานแล้วก็ทางบริษัทขนส่งสินค้าด้วย ครับ ใช่ ครับ